ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของศาลที่ศาลท่านจะเมตตาแล้วเพราะเราไม่รู้นี่
กรณีแพทย์ไม่เป็นตัวอย่างต่อไปเนี่ยเท่ากับเราไปปกปิด
ทำให้คนที่ไม่รู้กฎหมายเนี่ย
จริงเราตั้งใจจะให้ทนายเข้าไปชี้แจง
แล้วก็ทำขอเลื่อนด้วยเหตุผลที่ว่าเราเตรียมตัวไม่ทัน
เราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดจะจะหลบหนีอะไรนะครับ
ก็ให้ความร่วมมือที่ดีมาตลอดนะฮะก็
ทีนี้ก็รอเหลือแต่ว่าเราจะเข้าไปสู่ขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมอย่างเต็มที่ดีกว่าครับ
ให้เราได้ไปต่อสู้ในชั้นศาลได้รวบรวมหลักฐานไป ไปไปสู้กันในนั้นดีกว่าครับ
ผู้ถูกกล่าวหา ให้ให้ความเป็นจริงตั้งแต่แรกนะจบไปตั้งนานแล้ว เพราะ
เพราะเชื่อโดยสุจริตไง เชื่อโดยสุจริต
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของศาลที่ศาลท่านจะเมตตาแล้ว
ก็รู้ว่าน่าสงสารใครไม่ใครใครโดนกล่าวหาแบบนี้ไม่มีความสุขอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยังเป็นข่าวต่อเนื่องมาตั้งแต่จับตัวนายไซสนะได้นะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยข่าวแยกออกเป็นสองคนนะคะถ้าเอาเฉพาะคนที่มีชื่อเสียงเนี่ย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
ค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงกว่าคุณเบ้นด้วยเป็นสุภาพสตรีด้วยและเพิ่งจะมีลูกยังอ่อนอยู่เลยด้วยนะคะก็เลยตกลงแล้วแพทเนี่ยจะผิดไม่ผิดแพทผิดไม่ผิดแพทผิดไม่ผิดอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วเสียงการให้สัมภาษณ์ของตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยค่อนข้างแข็งนะคะบอกว่าก็รู้บริบททุกอย่าง
แต่ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวเนี่ยว่าจะแก้ต่างให้กับตัวเองได้หรือไม่
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยคุยเฉพาะส่วนของคุณแพทย์นะคะ

ว่าเป็นสามีภรรยากันแล้วรู้ไม่รู้แค่ไหน
เงินออกมาตัวเลขเท่านี้จริงหรือบัญชีเนี่ยคือเคลียร์แล้วใช่ไหม

เพราะว่าถ้าคุณแพทย์ถูกพิสูจน์แล้วสารตัดสินว่าผิดจริงเนี่ย
มันจะมีโทษหลายลักษณะนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าชื่อเสียงของเธอด้วย
วันนี้เฉพาะแพทย์นับประพา
และคนที่จะมาคุยกับเราคือทนายความของคุณแพทย์นับประพาย้ำนะคะ
ใช้คนละทีมค่ะคุณอาคมคงสวัสดิ์สวัสดีค่ะ

ใช้การสู้คนละคนละทีมกัน

แต่ว่าจริงแล้วข้อมูลมันต้องประสานกันสิคะ

คือ เราเนี่ย เชื่อมาตลอดนะครับว่า
ทางทางบชปสหรือ กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เขาสิ้นสงสัยในตัวแพทย์ไปแล้วก็
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้สัมภาษณ์อย่างนี้
เราก็วางใจแล้วว่าน่าจะรอดแล้วไม่เกี่ยวแล้ว
แต่ทีนี้ค่ะเดี๋ยวที่ฉันกลับมาในรายละเอียด

นับตั้งแต่จับไซสนะได้ยังไม่เคยเจอกันเลยนะคะ
กับทนายอาคมเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนท่านมาด้วย

แต่ว่าล่าสุดที่หลายคนรอกันอยู่
ก็คือว่าตอนนี้ไม่ใช่มีเฉพาะตำรวจปราบยาเสพติด

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยกำลังรออยู่ว่าการทำงานของ
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเนี่ยนะคะ
ตกลงแล้วจะมีผลกับคดีของคุณแพทย์

เพราะจากการให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะทางปปสค่ะ
เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะคะเลขาปปส.
ท่านเลขาสิริญญาสิทธิชัย
ก็บอกไว้ว่าตอนนี้รอข้อมูลบางส่วน

มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหม
สำหรับเงินที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะคะ
เราจะคุยกับท่านเลขาตอนนี้เลยนะคะ

ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ
ท่านถ้าเอาตามขั้นตอนการทำงานก่อนค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นของคุณเบ้นหรือว่าของคุณแพทย์เนี่ย

ของตำรวจปราบยาเสพติดทั้งหมดหรือเปล่าคะ

คดีทางคดีอาญาเนี่ย
ทางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด

ก็คือเป็นเรื่องของข้อหาการ
ร่วมกันสมคบกันฟอกเงินนะครับ
อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าทั้งคุณเบ้นคุณแพทย์ก็ถูกแจ้งข้อหาในเรื่องของการฟอกเงินนะครับ
ตรงนั้นคือกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดรับผิดชอบอยู่
ครับ ทีนี้ก็มีกฎหมายอีกฉบับหนึ่งคือ ค่ะ
พระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดพศ สองพันห้าร้อย
ก็เรียนว่า ทางกองบัญชาการตำรวจปราบยาเสพติดเนี่ยก็ได้ส่ง ข้อมูลหลักฐานอะไรต่างๆมาให้ทางปปสพิจารณานะครับ
ที่จะแจ้งข้อหาคุณเบ้นกับคุณแพทย์ในเรื่องของ
คือคือกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายในเรื่องของมาตรการสมทบและมาตรการสมุนช่วยเหลือ
นะครับ มาตรการสมคบกับสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
อันนี้ก็เรียนว่าขณะนี้ทาง
ทางสำงานปศก็มี
ต้องต้องแก้นิดนึงไม่ใช่คณะกรรมการปปศนะครับ
คณะกรรมการปสเนี่ยเป็นบอร์ดใหญ่ที่มีท่าน
หลักฐานเอกสารข้อมูลต่างที่พนักงานสวนส่งมาให้
สำนักงานปปศพินานะครับว่า

คือคณะทำงานพิจารณาชุดนี้ใช่ไหมคะ

ขณะนี้ก็คือจากข้อมูลเอกสารหลักฐานต่างเนี่ย
ทางทางปปศโดยเลขาธิการปปศเนี่ย
อนุมัติให้แจ้งข้อหาคุณเบ้นไปแล้วนะครับ

ซึ่งทราบว่าเมื่อวานก็มีการเชิญคุณเบ้นมารับทราบ

ข้อหานี้แล้วนะครับก็คือสนับสนุนช่วยเหลือนะครับ
ในเรื่องของความช่วยเหลือนี่มันมีหลายเรื่องนะครับ
ตั้งแต่ให้อุปกรณ์ให้ที่พักให้รถยนต์อะไรต่าง

หรือแม้แต่การรับทรัพย์สินรับเงินรับอะไรต่างมา

ซึ่งซึ่งเป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำผิดยาเสพติดนะครับ

นั่นคุณเบ้นก็ทางผมก็อนุมัติให้ให้แจ้งข้อหาไปแล้ว
ส่วนกรณีของคุณแพทย์เนี่ยเราก็ไม่ไม่อนุมัติไปนะครับ
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะครับว่า
คือต้องเรียนว่าเราก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
เราทำงานก็ดูตามเอกสารหลักฐานต่าง
กรณีคุณแพทย์ไปรับโอนเงินจากคุณเบ้นมา
เราก็ถือว่าเป็นไม่ได้มีเจตนาในเรื่องของ
ที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับผู้ต้องหาคือคุณนัทพลหรือคุณบอยนะครับ

การรับโอนทรัพย์สินหรือเงินอะไรต่าง
ก็คุณเบ้นเป็นสามีก็พึงกระทำได้อยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้อนุมัติให้มีการแจ้งข้อหาคุณแพทย์ไปนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทรัพย์สินต่างเนี่ยก็ต้อง

ดังนั้นทรัพย์สินทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ คุณนัทพลคุณบอยก็ดีคุณเบ้นก็ดี
แม้แต่เงินที่คุณแพทย์นำมามอบให้ก็ดีเนี่ยก็ทั้งหมดรวมในยี่สิบสองรายการ
จะต้องถูกดำเนินการตรวจสอบที่มาที่ไปนะครับ
ซึ่งเราก็ตั้งกรรมการขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
ผมก็ตั้งกรรมการขึ้นมาสามฝ่าย
มีทั้งตำรวจบชปศ ตำรวจนครบานแล้วก็ปปสเองนะครับ

ที่ท่านเลขาบอกเนี่ยคืออย่างที่เราทราบกันนะคะ
ว่าคุณเบ้นมารับทราบข้อเก่าหาเพิ่มเติมไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
คำถามคือว่าที่บอกว่าคุณแพทย์ไม่โดนเนี่ย
คือณตอนนี้ไม่โดนหรือของ คุณแพทย์ จบแล้วถูกต้อง
ไม่ต้องสอบต่อไม่ต้องสืบต่อแล้วคะเอ่อ
ตามระเบียบวิธีปฏิบัติทั่วไปเนี่ย
ก็คือไม่ได้ตัดไปเสียทีเดียวนะครับ
ว่ายังมีเอกสารฐานที่ชี้ให้เห็น

ก็จะส่งกลับมาให้พินาใหม่นะครับครับ
ก็เรียนว่าณขณะนี้หลักฐานเราก็ปฏิเสธไปแล้วว่าว่า
ว่ายังยังไม่แจ้งข้อหานะครับ ค่ะ
ใน ยี่สิบสอง รายการที่เลขาบอกเนี่ยนะคะ ยี่สิบสอง รายการนี้ถ้านะคะ ถ้ามีการพิสูจน์ว่า
ไม่ว่าจะเป็นคือเกี่ยวกับคุณเบ้นแล้วไปเกี่ยวกับคุณบอย
คือถ้าลงมาใหม่แล้วพิสูจน์ได้ว่าเกี่ยวเนี่ย
คุณแพทย์อาจจะเข้าข่ายโดนอีกหรือเปล่าคะ

เพราะว่าเงินที่คุณแพทย์นำมาให้ส่งมอบให้ล้านกว่า
แล้วก็สำนักงานปศก็มีคำสั่งยึดไว้ตรวจสอบแล้ว
ถ้าคุณเบ้นชี้แจงได้ว่าได้มาจากอาชีพสุจริต
นะครับ ก็คณะกรรมการ ตรวจสอบทรัพย์สินเนี่ยของของปปสเนี่ยก็จะคืนให้ไปนะ
แต่ถ้าชี้แจงไม่ได้นะครับ
โดยเพราะยิ่งถ้ามีหลักฐานว่าได้มาจาก

พยานการยื่นต่อสารให้ให้ลิฟต์

แต่คืนเนี่ยคืนในชั้นคณะกรรมการไม่ต้องถึงศาล
ครับ อ่าคือก็คงไม่เกี่ยวกับคดีที่จะที่ถามว่า
ถ้าต้องยึดเงินล้านห้าแล้วคุณแพทย์จะตกเป็นผู้ต้องหาไหมอันนั้นไม่เกี่ยวกันนะครับไม่เกี่ยวกัน คือดิฉันกำลังจะถามว่าในใน
การหรือว่างานงานในส่วนของปปสเองเนี่ยจะอยู่ที่ตัวทรัพย์ถูกไหมคะ ครับปปสรับผิดชอบหลักก็คือมาตรการริบทรัพย์สินที่ที่ที่ที่ยึดไว้
กับเป็น ผู้พินาว่าจะแจ้งข้อหาหรือ อนุมัติให้จับกลุ่ม
คือเรียนว่าถ้าบุคคลผู้นั้นยังไม่ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
ทางเราก็จะอนุมัติให้จับกลุ่มแต่ขณะเนี้ยเนื่องจากทั้งสองท่านเนี่ย
เป็นผู้ที่ถูกดำเนินคดีเรื่องฟอกเงินอยู่แล้วดังนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอนุมัติจับกลุ่ม

อ๋อเข้าใจอ๋อเข้าใจคือคือของคุณแพทย์เนี่ยเนื่องจากก็เป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นปปศไม่ต้องซ้ำเข้าไปใหม่
คือของคุณแพทย์เนี่ยถูกคดีฟอกเงินอยู่แล้ว
แต่เราก็ดูหลักฐานแล้วเราก็ไม่ได้แจ้งข้อหาคุณแพทย์ในเรื่องของสมุนช่วยเหลือนะครับ

ถ้าคุณแพทย์ยังไม่ได้โดนกล่าวหาจากหน่วยงานอื่นล่ะคะ

เบ้นเนี่ยเนื่องจากมีคดีฟอกเงินอยู่แล้ว
เราจึงอนุมัติให้แจ้งข้อหาสมช่วยเหลือเพิ่มเข้าไป
แต่หากคุณเบ้นไม่ได้ถูกคดีฟอกเงินเราก็จะเปลี่ยนเป็นอนุมัติให้กับคุณเบ้นในข้อหาสนับสนุนช่วยเหลือ

ทีนี้เงินล้านเศษที่ว่านี้คือเงินก้อนเดียวกันกับที่คุณแพทย์ต้องชี้แจงกับตำรวจปราบยาเสพติดให้ได้

อ่าค่ะซึ่งอันนี้คุณแพทย์ต้องมามาทำอะไรกับปปศอีกป่ะคะ
มามาเรียบร้อยแล้วครับเราเราได้ข้อมูลจากจากคุณแพทย์จากคุณเบ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
ในชั้นนี้ก็เหลือพนักงานเจ้าที่ที่ทำคดีริบทรัพย์เนี่ยก็จะสรุปสำนวน

เพราะฉะนั้นถ้าที่ฉันเอาอย่างนี้นะคะดิฉันอาจจะไม่เข้าใจภาษากฎหมายเท่าท่าน
แต่ว่าในแง่ของการชี้แจงกับปปศคุณแพทย์นับประพาเนี่ย
หมดขั้นตอนแล้วถือว่าเคลียร์แล้วถูกไหมคะ?
ครับเฉพาะทรัพย์สินที่เจอขณะนี้นะครับ

คุณเบ้นเองจะถูกกล่าวหามากกว่านี้
หรือว่าคุณเบ้นต้องมาชี้แจงอะไรมากกว่านี้
หรือยังต้องสงสัยอะไรในงานของปปศอยู่ไหมคะ?
เรื่องเรื่องทรัพย์สินเนี่ยน่าจะจบแล้วนะครับ
ซึ่งทรัพย์สินเนี่ยได้มาชี้แจงแล้วแล้วเราก็คงจะสรุปทั้งยี่สิบสองรายการ
ถ้าไม่มีทรัพย์สินเพิ่มอย่างที่เรียนนะครับ
แต่ในเรื่องของสำนวนคดีอาญานั้นก็คงต้องอยู่ในชั้นศาลนะครับ
ไม่ต้องมาชี้แจงกับทางเราครับ
เลขาขอสุดท้ายนะคะเงินล้านเศษที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
ตอนนี้ที่ต้องตรวจสอบเนี่ยตอนนี้หลักฐานที่เห็นเนี่ย
เป็นเงินที่คุณแพทย์รับมาจากคุณเบ้น
โดยที่ชี้ขนาดที่ว่าเงินก้อนนี้คือเงินที่คุณเบ้นรับมาจากคุณบอยป่ะคะ
ก็คุณแพทย์รับมาจากคุณเบ้นเขาโอนไปให้นะครับ
แต่ไม่ทราบว่าว่าคุณเบ้นนำมาจากไหนนะครับ
ส่วนตอนนี้เราก็ยึดไว้แล้วก็ให้คุณเบสมาชี้แจงนะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็พนักงานที่ได้สอบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ผมยังไม่สามารถจะพูดได้ต้องให้เขาสรุปขึ้นมานะครับ
ว่า เงินก้อนนี้เนี่ย ยืนคุณเบ้น มีหลักฐานว่าได้มาจากการประกอบอาชีพ ได้ค่ะ
ถ้าชี้แจงได้มีหลักฐานชัดเจนก็คืนนะครับ
ชัดเจนว่ามาจากคุณบอยก็ต้องยึดนะครับ
คือจริงท่านเลขาทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะ
คือแค่ยังบอกดิฉันไม่ได้หรือว่ายังไม่จบคะ?
จบแล้วแต่ว่ามันเป็นคำบอกเล่านะครับผมก็ยังไม่เล่าไม่อยากเล่าต่อ
ต้องให้เขาสรุปเป็นสำนวนเป็นเอกสาร เกิดเขาไปเปลี่ยนแปลงอะไรปุ๊บเดี๋ยว ได้ได้ค่ะได้
ได้ค่ะท่านเลขาขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะครับครับ

อันนี้ถือว่าเคลียร์เพราะว่าภาพที่เราเห็นคุณเบ้นไปรับทราบ

กับที่ตอนนี้ยังติดตัว
คุณแพทย์นับประพาอยู่ว่าจะชี้แจงได้หรือเปล่าใช่ไหมคะ?
คือเราชี้แจงไปแล้ว ข้อเท็จจริงก็ยุติแล้วครับว่า
เงินทั้ง สิบแปด รายการเนี่ย สิบแปด ครั้งที่มีการโอนเงินจากบัญชีอัครกิจ
เข้ามาบัญชีของณปภาเนี่ยเป็นเงินที่ณปภาได้รับโอนมาจากสามีจริง
มันเกี่ยวข้องว่าต้องอธิบายด้วยไหมคะว่าแล้วก้อนนี้สามีได้มาจากใครอะคะ
อันนี้เราตอบเขาไม่ได้เงินอยู่ในกระเป๋าคุณจอมขวัญเนี่ย
คุณจอมขวัญเอามาให้ผม ผมจะไปตอบแทนคุณจอมขวัญได้ยังไงว่าคุณจอมขวัญได้เงินจากไหนมา
ผมแค่เชื่อว่าคุณจอมขวัญได้มาโดยสุจริต ถูกไหมฮะ
อันนี้พูดในมุมคิดของคุณแพทย์นับประพาใช่ไหมคะ?
ไม่ครับหลักก็เป็นอย่างนี้แหละครับหลักก็เป็นอย่างนี้ครับ
ตัวคุณแพทเนี่ยครับไม่สามารถจะไปตอบได้หรอกครับว่า
คุณเบ้นเนี่ยไปเอาเงินจากที่ไหนมา เขาไม่ได้อยู่กินกัน
ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณแพทก็ทำงานเป็นปกติ ถูกไหมครับ
กลางคืนบางวันก็ไปอยู่บ้านคุณเบ้น บางวันก็มาอยู่ดูแลคุณแม่
เขาไปมากันอย่างนี้คู่นี้เขาไม่ได้หลับนอนเป็นปกติธุระนะฮะ
เขาเพิ่งมาหลับนอนกันจริง ๆ อยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ย
ช่วงคลอดน้องเลสซิ่งเมื่อต้นปีกุมภาปีหกสิบนี่เอง อันนี้ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาเองเขาก็เลยไม่ทราบว่าวันหนึ่งเนี่ยสามีจะไปทำอะไรบ้าง
ถูกไหมครับ สามีโอนเงินมาให้ก็รับ common sense ผู้หญิงอะครับ
สามีให้เงินนะครับไม่ถามหรอกเอามาจากไหนถามว่ามีอีกไหม
นี่ปกติครับ นี่เป็นปกติจริง ๆ ครับ
เดี๋ยวดิฉันอาจจะต้องเถียงแทนนะคะอาจจะต้องเถียงแทนผู้หญิงคนอื่นนะคะ ถ้าถ้า
ถ้ามันผิดปกติคือถ้าให้มาเยอะอันนี้นะครับ
ถ้าสมมุติว่าเงินในคดีนี้ถ้าโอนมาทีเดียวล้านเก้า
อาจจะต้องถาม ว่าให้มาทำอะไร ถูกไหมครับ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวเงินประมาณล้านห้าด้วยซ้ำไปนะตอนนี้ใช่ไหมคะ
ล้านห้าที่ยังต้องอธิบายโดยที่เมื่ออธิบายไปแล้วที่คุณอาคมบอก

เราไม่ได้ไปอธิบายตัวเงินแล้วครับ
ตัวเงินไม่อธิบายแล้วรับมาจริงถูกไหมครับ

แล้วท่อนนี้จะขึ้นไปถึงบอยหรือเปล่าเนี่ยเป็นหน้าที่คุณเบ้นเหรอ?

คือหน้าที่เราเนี่ย กฎหมายมันบอกว่า มันจะเป็นความผิดได้เนี่ย
คุณต้องรู้ก่อนครับว่า เงินที่รับโอนมาเนี่ยเป็นเงินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด
มันมีอยู่สองคำหนึ่งต้องเป็นทรัพย์ที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำความผิดยาเสพติด
อันนี้ไปพรบมาตรการที่ท่านเลขาท่านนำเรียนเมื่อกี้
แต่ถ้าเป็นทรัพย์ที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด
อันนี้มาช่องทางพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
อันนี้ครับมันไปคนละช่องทางกัน อ่า

ทีนี้คุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรู้สึกว่าโอ้โหยากจัง
จริงมันก็ยากอะนะคะเพราะมันก็ไม่ใช่ของคุ้นเคยนะ
ลักษณะแบบนี้นะคะ ต้องเรียนต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าทนายเองยังไม่เข้าใจเลยครับ
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะดูมีเพื่อนเลยดิฉันคือจะบอกว่าแต่จะต้องอธิบาย
คือมันไม่ใช่แค่ข้อกฎหมายสิ่งที่คนอยากจะรู้คือว่า
มันฟังขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหรือที่คุณเบ้นกับคุณแพทย์
จะไม่ได้รู้เหมือนกันว่าเงินแต่ละก้อนที่ให้กันมาจากไหน
มันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหรือที่คุณแพทย์จะไม่ทวงถามใดเลย
กับเงินแต่ละก้อนที่คุณเบ้นได้มานะคะเดี๋ยวเรากลับมาค่ะ
จากเงินสามสิบล้านนะคะทอลงมาเป็นล้านเก้านะเอาที่เป็นข่าวที่แบบเป็นข่าวเป้าใหญ่ๆนะคะ
แล้วก็ล่าสุดที่ฉันใช้ล้านห้าก่อนนะนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเงินล้านกว่าบาทภรรยาไม่ถามสักคำเลยเหรอคะ
ว่าพี่ได้มาจากไหนสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะนับตั้งแต่มีข่าวเอาที่มีชื่อคุณแพทย์เข้าไปเกี่ยวข้องว่า
ตกลงจะมีเอี่ยวด้วยหรือเปล่า
ในการรับเงินที่ต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ใช้ภาษานี้นะขออภัยไม่ได้ใช้ภาษากฎหมาย
ตัวเลขล่าสุดมันอยู่ประมาณล้านห้าเอง

เรียนเข้าใจถูกนะ คุณอาคม เพราะว่าตอนแรกตัวเลขที่ยินแวบๆแบบ ถูกต้องครับถูกต้อง
ขึ้นมาเป็นตัวเลขใหญ่แล้วก็ขนาดนั้นเลยเหรอ?

ใช่ไหมคะแล้วเอาตัวเลขเป้าถัดไป
เอาที่คนจำได้เนี่ยล้านกว่านี่แหละตอนแรกมันเป็นล้านเก้า

จริงคำอธิบายของคุณแพทย์ในการ
ในการร่นลงมาจากสามสิบล้านแล้วลงมาเหลือล้านเศษเนี่ยยังไงคะ?
คือเราทำงานอย่างนี้ครับว่า ในการให้การต่อเจ้าพนักงานเนี่ย
มันต้องดูด้วยครับเงินเงินเขามีอยู่ก่อนไหม
เนี่ยนะครับถ้าเงินที่เขาทำมาหาได้อยู่ก่อน
รับรองว่าเจ้าหน้าที่ไม่เข้ามายุ่ง อันนี้คืนก็ไป อ่า

ก็คือข่าวออกมาในภาพรวม น้องแพทก็ตกใจ เขาตกใจครับ อ่า
เขาถึงบอกว่ามันเงินหนู อันนี้มันเงินหนูหนูทำงานมาก่อน
อันนี้นะครับหนูได้มาก่อนถูกไหมครับ
หลังจากนั้นเนี่ยพอให้การไปวันที่สิบเจ็ด
ด้วยความที่แกต้องใช้ว่าผมคิดว่าจำไม่ได้จริง
เนี่ยนะครับว่ามันมีรายการเงินอยู่ประมาณ สิบแปด รายการ
ที่ได้รับโอนมาจากสามีคือคุณเบนซ์ ได้รับโอนมาอันนี้นะครับ อืม
แต่ใน ในบัญชีคุณแพทเนี่ยหนึ่งปีเท่าที่เราตรวจสอบเนี่ยครับ
มีรายการเดินบัญชีมากกว่า หกร้อย รายการ
แล้วไอ้ที่เป็นปัญหาเนี่ย ที่เป็นไฮไลท์จริงๆเนี่ย
อยู่กันช่วงประมาณสักเดือน เอ่อเดือนเมษาพฤษภาแถวๆนี้นะครับ

ก็แปลความว่าอยู่ในช่วงที่มีการโอนเงินต้นๆของปี
แล้วไปถามเขาในรายละเอียดว่าอันนี้มันโอนเงินกันมาค่าอะไร
เขาอาจจะจำไม่ได้ ถูกไหมครับเขาจำไม่ได้
แต่เขาข้อเท็จจริงฟังยุตินะครับว่าได้รับเงินโอนมาจากสามีอันนี้จริง ครับผม อ่า
คือที่คุณอาคมบอกเนี่ยนะคะคือเมษาห้าเก้า ตรวจสอบถึงกุมภาปีนี้

ใช่ไหมคะ ทั้งหมดกี่รายการนะคะ

มากกว่าหกร้อยแล้วที่รับจากคุณเบ้นเนี่ยเท่าไหร่

ครับคิดเป็นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดนะครับ
อ๋อไม่มีใครสนใจหรอกค่ะคิดไปกี่เปอร์เซ็นต์แต่

ในสิบแปดครั้งมันอาจจะโป๊ะเชะก็ได้ใช่ไหมคะ

ครั้งเนี่ยรวมเงินเท่าไหร่ที่ได้รับมาจากคุณเบ้น
แสนเศษครับตามที่เป็นข่าวเลยครับ อ่าล้านเก้า

เลยเหรอ เลยด้วยครับ ไม่ได้เลยเพราะคือกระบวนการเริ่มต้นเนี่ย
ของของ มันเกี่ยวเนื่องตั้งแต่อย่างนี้ครับ ก่อนที่เขาเป็นแฟนกัน
เขาตกลงเป็นแฟนกัน แล้วก็จนกระถึงเขา สมรสกัน อย่างเงี้ยครับ ค่ะ
แล้วถามย้อนกลับไปถึงตั้งแต่ก่อนเป็นแฟนกันเนี่ย มันจำไม่ได้
แต่ก็ได้รับให้กันมาจริง เป็นการให้โดยเสน่หาตามหน้าที่ศีลธรรมจรรยาของผัวเมียทั่วไป

ในสิบแปดครั้งล้านเก้าเนี่ยนะคะดิฉันตัดเป็นสองล้านเลยได้ไหมปัดขึ้นเนี่ยนะคะ
ประมาณสิบ สิบแปดครั้งประมาณสองล้านเนี่ยมันมีครั้งไหนที่เป็นครั้งใหญ่ๆไหม มี

ครั้งใหญ่ที่สุดคือกี่แสนหรือเท่าไหร่คะ?
ขออนุญาตว่าเพราะอย่าไปแตะในเรื่องคดีเยอะเอาแค่ภาพกว้างๆที่เป็นข่าวกันนี่เนาะ
เอางี้งั้นถามใหม่สิบแปดครั้งเนี่ยจำได้ชัวร์กี่ครั้ง
คำว่าจำได้คือจำได้ว่าอันนี้ได้จากพี่เบ้นค่ะ
แล้วก็ถามพี่เบ้นว่าเป็นค่าอะไรค่ะเหรอคะ

คือหลังๆเนี่ยครับ เอ่อมันมีเงินก้อนใหญ่

สมมุติว่าณประภาโอนไปวันที่ สามสิบ นะครับวันที่สามสิบเอ็ดอัครกิจโอนมา
อย่างนี้อย่างนี้เขาตอบได้เพราะสั้นอย่างนี้ครับใกล้ๆอย่างนี้เขาตอบได้

ครั้งเนี่ยคือคุณแพทย์รับโอนอย่างเดียวหรือมีโอนไปด้วยคะ?
เรามีโอนกลับไปด้วยครับคือสิบแปดครั้งโอนมาล้านเก้า
เราโอนกลับไป สิบเอ็ด ครั้ง สี่แสนกว่า
เพราะฉะนั้นเงินก็เลยมาเหลือเป็นประมาณสักล้านห้า ที่ว่านี้ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เอางี้ถึงแม้คุณอาคมจะบอกอธิบายไปแล้วทั้งหมดเนี่ยนะคะ
แต่ที่ต้องพิสูจน์เนี่ยคือล้านห้าถูกไหม
ไม่ต้องพิสูจน์นะครับ เออเดี๋ยวพิสูจน์หมายว่าหมายความว่า
พิสูจน์ว่าเรารู้หรือไม่ ว่ามันเป็นเงินที่เกี่ยวมาจากการกระทำความผิด
อันนี้เราต้องอธิบาย แต่เราไม่ต้องไปบอกว่าไอ้เงินก้อนนี้สามีได้มาจากอะไร อ่า
ไม่ต้องอธิบายมันเป็นเรื่องของสามี
เดี๋ยวนะเพราะฉะนั้นคือท่อนนี้เนี่ยจะบอกว่าล้านห้าตอนนี้เนี่ยคือใช่ได้จากคุณเบ้น

แต่ล้านห้านี้คุณเบ้นได้มาจากไหนแล้วโอนให้คุณแพทย์เนี่ย

เมื่อกี้ท่านเลขาก็อธิบายคุณจอมขวัญนะครับ
คือหมายถึงว่าคือไม่ต้องเรียกคุณแพทย์ไปช่วยอธิบายว่าตรงกันหรือเปล่า
สองได้จากมาเป็นนายแบบ ได้จากการแข่งขัน นะครับ ค่ะ
แล้วก็เขาก็มีเอ่อเงินเขาเรียกอะไรครับ โอดีหรือเงินเบิกเกินบัญชี
เขาก็มีทรัพย์สินเขามีตังค์คือคุณเบ้นพื้นฐานครอบครัวดี
เขามีเงินเพียงพอหรือมีเงินมากพอที่จะให้ภรรยาเขาได้
แสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนเขาให้ได้ อันนี้ครับ แต่
แต่คุณแพทย์จะไม่ต้องถูกเรียกไปเพื่อช่วยในการอธิบายใดอีกแล้วเหรอคะ?
เงินอยู่ในกระเป๋าคุณจอมขวัญให้เราไปอธิบายได้ยังไงครับ
แต่เขาก็ต้องถามสิเป็นสามีภรรยากันแล้วก็คือตัวเลขที่อธิบายก็คือใช่
โดยพฤติการได้มาจากคุณเบ้นจริงถูกไหมคะอันนี้จบแล้ว
แต่ถ้าสมมุติอันนี้คุณเบ้นเกิดเข้าไปเอี่ยวกับคุณบอย
หรือไปเอี่ยวกับเรื่องยาเสพติดหรือผิดกฎหมายในลักษณะใดก็แล้ว
แต่ถ้ามันจะมีเนี่ยนะคะ คุณแพทย์จบเหรอคุณแพทย์ไม่ต้องไปช่วยอธิบายเหรอคะ?
กลัวรู้ไม่รู้อะ คือบอกไม่รู้เลยก็จบเลยเหรอคะ? ใช่คืออย่างนี้
ไม่ใช่อย่างนั้นต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ามันต้องมีพฤติการของการไม่รู้ด้วย
ทำไมถึงไม่รู้ อันนี้นะครับมันต้องดูด้วยว่า อ่า
หนึ่ง เอ่อ การโอนเงินในแต่ละครั้งเนี่ยมากน้อยขนาดไหน อ่า
สองคนที่โอนมาเนี่ยสามารถมีเงินเพียงพอที่จะโอนให้เขาได้ไหม
สามลักษณะการอยู่ร่วมกันหรือการคบกันเนี่ยเขาอยู่กันมามากน้อยขนาดไหน
เขาอยู่กันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมอันนี้ครับ
ดิฉันถามในไม่ทราบจริงนะคะว่าสมมุติว่าโดยพฤติการแล้วเนี่ย
อาจจะไม่มีการถามกัน นะคะ แต่ในอีกทางหนึ่งคนก็อาจจะสงสัยได้ว่า
ก็ต้องถามนะ โดยเฉพาะบางตัวเลขซึ่งเราไม่ทราบนะคะว่าตัวเลขที่ใหญ่ที่สุดในในในรอบการโอนมาหาคุณแพทย์เนี่ยเท่าไหร่
ที่คุณอาคมบอกว่าอันนั้นขอให้เป็นเรื่องในรายละเอียดนะคะ
คือบางตัวเลขไม่มีการถามกันเลยมันเป็นไปได้เหรอคะ?

โดยเฉพาะสมมุติว่าถ้าอยู่ในนี้นะแล้วไปเกี่ยวกับยาเสพติดนะ

คือมันจะปลอดได้หมดโดยแค่คำชี้แจงว่าไม่รู้ไม่ได้ถามเลยได้เหรอคะ?
ก็เนี่ยครับคืออันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ท่าน ผู้บัญชาการ ท่านพลตำรวจโทสมหมายเนี่ย
ท่านก็ตั้งตั้งเป็นเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์ให้สังคมนะครับ
อันนี้นะครับว่าการรับเงินเนี่ยนะครับ
การรับเงินเนี่ยบางครั้งรับเงินมาโดยที่ไม่ได้ถามไถ่ นะครับ อ่า
แล้วมันมันมันเป็นเงินที่มาจากการกระทำความผิด เราถึงเดือดร้อนด้วยไง
ผลไม้พิษ รับมาถึงคุณแพทก็ก็ต้องได้รับพิษ
แต่ถาม common sense ของคนหรือสามัญสามัญสำนึกของคนเนี่ยครับ
ของผู้หญิงคนหนึ่งได้รับเงินมาจากสามี ซึ่งบ้านมีฐานะ โอนให้แสนหนึ่ง
ต้องถามเหรอครับว่าเอาเงินมาจากไหนเกี่ยวกับ ยาเสพติด อ่า
อีกหนึ่งความเห็นนะคะคุณผู้ชมจากรองอธิบดีอัยการสำนักงานชี้ขาดคดีอัยการสูงสุดนะคะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมนะคะอาจารย์ปรเมศวร์สวัสดีค่ะ

ครับ เหลือเวลาน้อยมากเรียนเข้าเป้าเลยค่ะ
ชี้แจงได้พอสมควร ทั้งหมดเพียงแต่อาจจะติดตรงนิยามของผลไม้พิษ
อาจารย์ปรเมฆคือเงินล้านเศษตอนนี้เนี่ยนะคะ
คือตัวคุณแพทย์เนี่ยถ้าใช้บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้

ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คือต้องดูก่อน
คือพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาดูเรื่องนี้เขาดูเรื่องของการฟอกเงินเนี่ย
เขาก็ต้องบอกก่อนว่าเงินล้านมันมาจากการฟอก
มาจากการกระทำความผิดตามที่กฎหมายกำหนดประการที่หนึ่ง
ประการที่สองตอนที่โอนมาให้คุณแพทย์เนี่ยนะ
คุณแพทย์ไม่รู้ก็แค่นั้นแหละแต่ปัญหาถัดมาก็คือว่า
แฟนคุณแพทย์เนี่ยจะต้องอธิบายได้ว่าเงินก้อนนี้มาจากไหน
เพราะฉะนั้นเองคือคือไอ้การไอ้การกฎหมายเรื่องฟอกเงินเนี่ย
ให้สามีกรณีอย่างนี้โทษทางอาญามันอาจจะไม่มีหรอก
ผู้รับเงินกับคนส่งเงิน
คนส่งเงินคือสามีคนรับเงินคือภรรยา

ภาระฐานภาระพิสูจน์อยู่ที่คุณเบ้นเป็นหลัก
ว่าเงินนี้มันมาจากไหนท่านได้แต่ใดมา
ส่วนคุณแพทย์เนี่ยก็คงไม่น่าจะมีปัญหาหรอกความเห็นผมนะ
อาจารย์เพราะฉะนั้นความหมายตอนนี้คืออย่างนี้นะคะ
ล้านห้าที่บอกนี้เนี่ยนะคะคือได้จากคุณเบ้นแล้วเรียบร้อย

คำถามคือว่าสมมุติล้านห้าที่ว่านี้เนี่ย
เป็นสมมุตินะคะเป็นเงินที่รับมา

คำถามคือคุณแพทย์จะรับโทษอะไรไหมคะ

คือเมื่อกี้ที่ผมฟังอยู่เนี่ยที่ปปศเขาตอบคำถามเนี่ยนะ
คือถ้าดำเนินคดียาเสพติดได้เขาดำเนินคดีไปแล้ว
แต่คราวนี้พระราชบัญญัติมาตรการพระราชบัญญัติมาตรการในการป้องกันปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย
คือเขาดูก่อนว่าคุณแพทย์เนี่ยจะไปสนับสนุนไหม
ตอนนี้คุณแพทย์ถูกตัดตอนปปศบอกถูกตัดตอนแล้ว
เพราะฉะนั้นเรื่องพรบนั้นไม่เกี่ยวล่ะ
มันเหลืออยู่ตรงที่ว่าฝ่ายรัฐเนี่ยพิสูจน์ได้ไหม
ว่าเงินก้อนนี้ มายังมาเป็นเป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำการค้ายาเสพติด
อันที่หนึ่งอันที่สองคนรับก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง

คุณเบ้นเนี่ยคุณไซสนะเนี่ยเขาเกี่ยวข้องกัน

แค่นี้เขาบอกแค่นี้มันจะได้มาค่าอะไรไม่รู้
อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ส่วนคุณแพทย์เนี่ยเป็นคนที่สามมือที่สามอีกทีหนึ่ง
เบาถ้าถามผมว่าเบาไหมเบา

เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเวลามันมีผลเนี่ย
มันมีผลถึงตัวคุณแพทย์ในฐานะคนรับหรือเปล่าคะ?
หรือมีผลแค่ทรัพย์ว่าจะโดนยึดไป

อ่าในขณะที่ แต่คุณแพทย์จะไปรับรู้ร่วมกัน
ว่าเงินก้อนนี้มาจากการค้ายาเสพติด
ซึ่งนั่นคือหน้าที่ของรัฐในการพิสูจน์

คุณแพทย์พิสูจน์อย่างเดียวว่าเงินก้อนนี้

อาจารย์แล้วการปฏิเสธ
การปฏิเสธเสียงแข็งยืนกระต่ายขาเดียวว่า
ไม่รู้เนี่ยก็พ้นผิดเหรอคะอาจารย์
อย่างนี้ก็ใช้ได้ตลอดทุกกรณีสิคะ
ไม่ไม่คือคือบอกไม่รู้เนี่ยนะเวลา
เวลาเวลาตำรวจเขาพิสูจน์
ก็ต้องพิสูจน์การใช้จ่ายเงินระหว่างสามีภรรยาการได้มา
เขาอธิบายจนเงินก้อนนี้เป็นสีเทา
พอเป็นสีเทาถึงแม้ว่าจะบอกไม่รู้

ให้เงินก้อนนี้เป็นสีขาว

เข้าใจค่ะ มีข้อเท็จจริงอื่นอีก
เข้าใจค่ะอาจารย์ได้เวลาสั้นแต่ได้คำตอบ

เดี๋ยวขอตามการทำคดีแล้วก็สู้คดีกันต่อ
แต่นี่คือคำอธิบายทั้งหมดที่เกิดขึ้นในรายการวันนี้

โปรดติดตามตอนต่อไป